คนที่ชอบไปตีที่โรงพยาบาลดูข่าวนี้ซะ
ดูคนกลุ่มนี้เขาทำกันหน่อยว่าเขาทำอะไรบ้างทำเพื่อใครบ้าง
คือพี่ตูนก็เริ่มออกวิ่งอีกครั้งนะเพื่อที่จะหาเงินไปช่วยเหลือโรงพยาบาลคราวนี้
จะช่วยเหลือโรงพยาบาลที่ภาคอีสาน ซึ่งจะเริ่มวิ่งเนี่ยสักประมาณกลางเดือนมิถุนายนนี้ครับ
ของเหล่าคนดังใจดีและพี่ตูน เก้า คนละ เก้า ก้าวต่อไปด้วยพลังเล็กๆ กิจกรรมวิ่งผลัดบนเส้นทางจังหวัดหนองคายถึงขอนแก่นในเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง
วันที่ สิบห้า และ สิบหก มิถุนายน
และขอเชิญทุกท่านมาร่วมวิ่งด้วยกันในช่วง สิบเอ็ด กิโลเมตรสุดท้ายก่อนถึงเส้นชัย
ผมตั้งใจว่าอยากให้เกิดภาพของการรวมกันของคนวิ่งระยะมินิมาราธอนที่มากที่สุดในประเทศไทย
อันนี้เป็นคลิปที่ทางมูลนิธิเก้าคนละเก้าเขาปล่อยออกมานะฮะ
เป็นบางส่วนของการทำกิจกรรมของโครงการนี้
โครงการครั้งใหม่ที่มีชื่อว่าก้าวต่อไปด้วยพลังเล็กนำทีมโดยพี่ตูนนะครับ
อาทิตย์วราคงมาลัยพร้อมกับทีมงานเก้า
แล้วก็ยังมีเหล่าดาราคนดังจะผลัดกันมาวิ่งเริ่มต้นที่ด่านพรมแดนจังหวัดหนองคายผ่านอุดรธานี
และปลายทางอยู่ที่สารกลางจังหวัดขอนแก่นตามเส้นทางของถนนมิตรภาพรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตร
เขาจะวิ่งทั้งหมด สี่สิบแปด ชั่วโมง ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายนนี้ครับ
โดยช่วง สิบเอ็ด กิโลเมตรสุดท้ายนั้นจะเปิดให้ประชาชนสมัครร่วมกันวิ่ง
เป็นการสร้างสถิติมินิมาราทอนที่มีนักวิ่งมากที่สุดในภาคอีสาน
มีผู้สนใจบริจาคเงินมาแล้วสองร้อยเพื่อที่จะไปร่วมวิ่งด้วย
อยากไปร่วมวิ่งด้วยเลยอะเพราะเป็นมินิมาราทอนก็ระยะประมาณสิบกิโลใช่ไหมคะ ใช่
ใช่นะครับสำหรับแปดโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะชุมชนในพื้นที่ภาคอีสานที่โครงการเก้าจะมอบเงินให้เนี่ย
ประกอบด้วยโรงพยาบาลบึงกาล โรงพยาบาลศักดิ์ไครหนองคาย
โรงพยาบาลสังคมที่หนองคายโรงพยาบาลนาวังหนองบัวลำพู
โรงพยาบาลหนองหานที่อุดรโรงพยาบาลกุมภาวาปีที่อุดรครับ
โรงพยาบาลพลที่ขอนแก่นและโรงพยาบาลขอนแก่นสองนะครับ
ใครสนใจสามารถบริจาคเงินได้สองร้อยบาท
ซึ่งเป็นค่าสมัครไปร่วมวิ่งกับพี่ตูน
เลยครับ เดี๋ยวผมอ่านให้คุณไปวิ่ง แล้วคุณก็รายงานเข้ามาให้ผมดูด้วย ไปวิ่งใช่ไหม เออวิ่งวิ่งไปหอบไปแล้วก็รายงานไป

ฝากโปรดิวพิจารณาด้วยเผื่อไปวิ่ง กับพี่ตู นอะเออ นะครับ